ถนนใหม่ที่ท้องถิ่นทำขึ้นมาได้เพียงห้าเดือน

ทำไมปล่อยให้ถนนซุดแบบนี้
แล้วบ้านของชาวบ้านพังลงไปในคลองเลยนะฮะ

แล้วงบประมาณในการก่อสร้างมันกี่ล้าน

นี่ฮะเพิ่งห้าเดือนเองนะครับ

ถนนคอนกรีตเรียบครองทัพยาว
ข้างวัดใหม่ปากครองมอน
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรประการ

ทั้งที่เพิ่งก่อสร้างเสร็จเพียงห้าเดือน

ดินเลนพื้นถนนทะลัก

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามมกราคม

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะได้ยินเสียงบ้านลั่นหลายรอบ

แล้วบ้านอย่างนี้ใครจะไปอยู่อยู่ไม่ได้

มันไม่มีการลงเสาเข็ม

มันหนักตั้งยี่สิบเซนมันก็หนักสิ

ช่วงที่ผ่านมามันแรงน้ำมันลดระดับลง

ถนนมันหนักมันก็เลยไหลลงไปในคลองนะฮะ

มันมีเหตุการณ์ดินบริเวณหน้าวัด

จนดึงสาราวัดพังไปแล้วสองรอบ
ก็ทำให้อบตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุณผู้ชม
ตั้งงบประมาณถึงยี่สิบเก้าล้านบาท

เขื่อนเสาเข็มป้องกันดินสไลด์ตัว
แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ถนนซุดตัวซิก่อน
ล่าสุดครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสมุทรประการ

โดยเบื้องต้นได้ปิดถนนแล้วก็ห้ามรถหนักใช้เส้นทางนี้ก่อน
รวมทั้งขอความร่วมมือชาวบ้านเห็นไหมตามเนี่ยตามแนวนี้
ออกจากบ้านก่อนไปพักตามบ้านญาติพี่น้องก่อน
เนื่องจากไม่รู้ว่ามันจะดึงบ้านลงมาอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวนอนอยู่มันพังลงมาแย่เลย
แล้วส่วนพี่น้องที่ประชาชนที่ไม่มีบ้านญาติอยู่แถวนี้
อบตเองเขาจัดหาที่พักให้ชั่วคราวนะครับ
จากการสำรวจมีผู้พักอาศัยหกหลังคาเรือนจำนวนนี้สามหลัง
ได้รับผลกระทบอย่างหนักเพราะบ้านซุดบ้านพัง

ส่วนระยะยาวเนี่ยอบตจะจัดงบประมาณทำถนน
ก็จะมีการประสานไปยังโยธาธิการจังหวัดสมุทรปราการ
วิศวกรเข้าไปดูแลถนนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีก
ฝากตรวจสอบด้วยงบประมาณในการทำถนนมันเยอะนะครับคุณผู้ชมนะครับ

เสียดายงบที่ทำไปเพิ่งเสร็จได้ห้าเดือนเอง
แล้วนี่ก็ต้องไปซ่อมอีก หางบ ซ่อมอีกอืม เออทำใหม่อีก นะครับ อืม